ร้องได้ให้ล้าน
คุณถุยร้อง
คุณถุย ร้อง

ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว เป็นการ

ร้องเพลงผิดไม่ผิดธรรมดาร้องผิดใน
เพลงเก่งของคุณ คนอะไรจะเท่เบอร์นี้ ผิด กี่จุดดีกว่ามาดู
กัน ที่เธอเขียนคิ้วเขียนตาในตู้กระจกติดแอร์ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มามอบความสนุกให้กับคนดูนะคะมา
ทำให้รู้ว่าเอ๊ะพ่อของคุณยิ้มอาสยามเนี่ย

ทักทายได้วันนี้ลุงถุยไม่ได้กลับมือเปล่าคุณป่ามีเงินกลับบ้านไป

เพลงของใคร เพลงของใคร ยิ่งยงยอดบัวงาม

สมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองเป็นเพลงแรก

ดังระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวนะฮะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าสองแล้วครับ
แต่เดิมเพลงนี้ชื่อว่าสาวสีขายตัวนะฮะ
เพลงนี้ทำให้คุณยิ่งยงนี่โด่งดังข้ามคืนทีเดียว
ช่วงนั้นก็โชว์ตัวกันอยู่ก็เจอคุณยิ่งยงเนี่ยทุกเวทีเลย
ยอดขายเป็นล้านตลับ
ก่อนจะจากกันไปลุงฉุยอยากให้คุยอะไรกับคุณผู้ชมสักนิดนึง
มาเลยครับอยากให้มาเร็วๆครับสมัครกันเข้ามาครับรายการ
ในรายการร้องได้ให้ล้านครับ

ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เป็นอีกหนึ่งผู้มีความสามารถเป็นอีกสีสันของรายการของเรา
แต่สิ่งที่คุณผู้ชมได้คือความสนุกความสนุกความสนุก
แล้วก็ยังได้สาระเนี่ยได้รู้ว่าเพลงนี้เพลงนี้

ถุยมานะคะอาจจะไปไม่ถึงสิบเพลง

แต่ว่าเป๊กเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะ
ดูแล้วก็ต้องรักแกเพราะว่าแกน่ารัก

เราจะคัดคนเพื่อขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนนี้นะฮะ
ทราบแค่ชื่อเพลงกดปุ่มนะครับ

ตอบผิดไม่เป็นไรนั่งอยู่ต่อนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว

ถ้าตอบผิดไม่เป็นไรนั่งอยู่ต่อนะครับ

อากดแล้ว

ครับ

ให้ล้าน

ฝั่งคุณแม่เนี่ยก็จะขายเป็นพวกน้ำเครื่องดื่มกาแฟต่างๆค่ะ
ก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองร้านเลย

และพี่เชื่อไหมคะว่าอาชีพอีกอย่างหนึ่งที่เชมนะคะ

รับจ้างประกวดนางงามนั่นเองค่ะ
การรับจ้างประกวดนางงามนะคะ ก็จะเป็นช่วงเทศกาลต่างๆ เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ลอยกระทงนะคะ
ก็จะมีเขตองค์กรต่างๆนะคะ
แล้วก็อำเภอเนี่ยจะมาขอให้เราเนี่ยเป็นตัวแทนให้กับเขานะคะ

และสิ่งที่นางงามขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลย
นั่นก็คือความสามารถพิเศษค่ะ
ซึ่งเชฟนะคะก็ใช้บทเพลงลูกทุ่งนี่แหละค่ะ

อย่างเช่นเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงค่ะ
และในวันนี้นะคะ เชมก็จะใช้ความสามารถพิเศษของเชม

มาคว้าเงินล้านในรายการร้องได้ให้ล้านให้ได้ค่ะ
ถ้าเอ็มได้เงินมานะคะ เชมก็จะใช้หนี้ทุนกยศที่เชมติดค้างไว้ในตอนที่เรียนนะคะ
นอกจากนั้นเชมก็จะนำมาให้คุณพ่อคุณแม่ใช้หนี้ในครอบครัวทั้งหมดเลยค่ะ
ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับเอมคนสวยคนนี้ด้วยนะคะ
สาวสวยนิสัยดีเรียนเก่ง

จบนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
เห็นบอกมีอาชีพรับจ้างค่ะรับจ้างเป็นนางงามอะไรแบบนี้
คือเป๊กเองเนี่ยก็มีความฝัน อยากเป็นนางงาม
ถ้าสมมุติอยากเป็นนางงามคือต้องเริ่มฝึกพื้นฐานจากอะไร
การที่จะประกวดนางงามเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราต้องเดินสวยค่ะ
เคยไปรับจ้างอย่างนี้กี่ครั้ง
บ่อยอยู่ค่ะคือช่วงตั้งแต่แบบสมัยสิบเก้า สิบแปด สิบเก้าอย่างเงี้ยเลย
ปกติชอบร้องเพลงอยู่แล้วไปรับจ้างบ้างไหมคะเนือง
รับจ้างบ้างค่ะคือคือชอบร้องเพลงกันตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เขาจะชอบแบบร้องเพลงอย่างแม่นี่ชอบเพลงแม่พึ่งมาก
เขาบอกว่าอะไรดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอดูคุณแม่สักนิดนึง
วันนี้กลับสวัสดีคุณแม่ น้องเจมส์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวย นีสวัสดีครับคุณแม่ครับคุณแม่ยัง สวยอยู่เลยเห็นไห่ มเห็นไหม
น้องเชนบอกว่าคุณแม่ชอบเพลงของพี่พึ่ง คุณพุ่มพวง ฟังบ่อยค่ะ
ฟังบ่อยแล้วร้องด้วยไหมคุณแม่ ไม่ร้องนะชอบ ฟัง ไม่ร้องค่ะ แต่ พ่อจะชอบร้องค่ะ
คุณพ่อชอบร้องคุณพ่อมาไหมคะ ว้า ไม่ได้มา
แล้วมีลูกสาวสวยแบบนี้เป็นไงครับคุณแม่ ที่บ้าน

สมมุติว่ามีหนุ่มมาจีบนี่คุณแม่ต้องมีแบบคัดไหมว่าแบบจะต้องมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ก็คือถ้ามาเขาก็จะบอกแม่ดูซิว่าใช่ไหม
แล้วเกณฑ์ในการใช่ไหมของคุณแม่สำหรับลูกสาวคนนี้คืออะไรคะ?
เขาชอบแบบไหนเนี่ยเราพอจะรู้หน้าตาอะไรอย่าง เงี้ย นี่

แต่ตอนนี้แบบโลกสมัยนี้มันมีน้อย แม่น้อย มีน้อย

แหม ยินดีต้อนรับคุณเพิ่มพูนด้วย
เพราะว่าตอนนี้น้องเฉเอมขึ้นมาแล้วมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญทีเดียว
สมมุติว่าถ้าได้เงินจากรายการของเราไปหนึ่งล้านบาทเนี่ย

อย่างแรกเลยคือเชมอยากนำไปใช้หนี้ส่วนอื่นภายในครอบครัวค่ะ
ส่วนอีกหลักหนึ่งเลยคือเอ็มอยากเอาไปคืนทุน

เพื่อมันจะได้คนอื่นจะได้มีสิทธิ์ได้
อยากให้คุณเจมส์ฝ่าฟันไปถึงสิบเพลง
ร้องได้ครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
แต่ว่าก่อนจะถึงเพลงที่สิบเรามาเริ่มเพลงแรกกันก่อนนะจ๊ะ
มาถึงเพลงแรกมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
ถ้าเฉเอมพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
ดนตรีขึ้นมาหวาน เป็นเพลงที่สวยงามความหมายดี
เพลงนี้คงไม่ต้องถามเชเอมรู้จักแน่นะฮะ
ถ้าเป็นสายลูกทุ่งแบบนี้นะครับให้เวลาไปเตรียมเนื้อเตรียมตัว
เรามาถามสองสาวข้างล่างว่าเขาคิดยังไงกับเพลงนี้
แล้วก็คิดว่าชะเอมจะต้องใช้ตัวช่วยเลยไหม

คุณอ้ำคะถามถึงความยากง่ายค่ะของเพลงนี้
น่าจะได้ค่ะเพราะว่านักร้องที่ร้องเพลงแนวลูกทุ่งจะต้อง

เพลงนี้ใช่ ทุกคนในนี้รู้จักกันหมด ต้องได้ รู้จัก

เพลงนี้มีจุดยากง่ายตรงไหนที่ควรระมัดระวังไหม
ถ้าคนฟังเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วก็น่าจะน่าจะไม่มีปัญหาอะไร

เป็นเพลงแรกเพราะฉะนั้นต้องเล่นแล้วก็ต้องร้อง

มีวิธีเดียวนะครับที่เลือกที่จะเลี่ยงได้
ตอบว่า ไม่ใช้ค่ะ

เป็นประจำชาตินะคะคุณเอมไม่ใช้ตัวช่วยนะคะ ใน ครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาทนะครับเฉเอมขึ้นมาแล้วร้องโดยไม่ใช้ตัวช่วย
เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้องทั้งหมดจนกว่าดนตรีจะหยุด
ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
เพลงที่๑มูลค่า๕๐๐๐บาท
องมือกราบลงที่ตรง

ที่หลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ล
ทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน
จากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามา
เป็นศิลปิน
เพราะความอยากดังอยากดีของลู
เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป
เพราะคำยามมิน
บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว
ความหวังเพลิดแปลวไม่ส
นซบหน้าจูบดินเบื้องบาทยาตน คุณย่าโม
เหมือนดังร่มโพ พงาด
คุ้มครองปกป้องโคราช
มีอำนาจเหนือใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง
รุ่งเรืองสตรีวีรชน
ใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐา
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ
แทบบาทยาโม
แต่เล็กจนโต เห็นยาตระงาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน
จะขอทนไปบ่ยัน
คุณร้องเพลงเพราะจังเลยฟังเพราะ
เสียงหวานเสียงมีเสน่ห์

ไก่เลยนะคะ จริงๆดูดีไปหมดเลยอะนอนดูหนูนอนดู

เพลงนะฮะต้องมาถามสองสาวข้างล่างนะฮะเพราะว่าเป็นผู้หญิงน่าจะเคยร้องเพลงนี้
ถูกต้องทั้งหมดไหมครับคุณอ้ำ

เออแม้เขียวมาเชียร์ชะอม

จากที่เราเคยร้องด้วยร้องคอตามไปนะคะ

น่าจะเป๊ะเนอะนะจ๊ะน้ำส้มล่ะคะน้ำส้ม

ตัวชะเอมเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็คิดว่าไม่มีไม่น่าจะมีอะไรพลาดค่ะ
มาดูกันดีกว่านะครับมาดูกันเลยนะครับ
อยากรู้แล้วว่าเฉเอมจะอยู่กับเราไปนานหรือไม่นะครับ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาท
เอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เอาละครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งนะฮะ
มูลค่าห้าพันบาท
ชะเอมร้อง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง